พาคุณผู้ชมไปดูเหตุทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นกรณีที่หนุ่มคนหนึ่งค่ะทำร้ายร่างกายคู่กรณีจนสลบหน้าโรงงานที่จังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าตัวเองนั้นก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าบันดาลโทษะ
เนื่องจากว่าอีกฝ่ายนั้นไปผัวพันกับแฟนสาวของตนเองค่ะ
อันนี้นะคะคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นี่เห็นไหมคะ
ที่ถูกชายชะกันทำร้ายจนสลบต่อหน้าพนักงาน
เมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะล่าสุดตำรวจก็สามารถตามจับตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะตำรวจภูธรสำโรงใต้ได้มีการรับแจ้งจาก
โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์บอกว่ามีชายถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสเข้ารักษาตัว
ตามลำตัวเองก็มีร่องรอยเขียวช้ำใบหน้าก็บวม
จากการสอบถามนายอภิชาติเล่าแบบนี้บอกว่า
ระหว่างที่กำลังทำงานอยู่นายเอกภาพวัฒนาก้านตรง
ได้โทรศัพท์ไปต่อว่าตนเอง
เหตุจากการหึงหวงแฟนสาว
แล้วก็ต้องการให้ตนเองนั้นออกไปเคลียร์ปัญหากันที่หน้าโรงงาน
แต่ระหว่างที่เดินออกไปนายเอกภาพกลับเดินปลีเข้ามาทำร้ายร่างกายทันที
ตนเองนั้นสลบลงไปเลยค่ะ
ตำรวจจึงตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพักย่านบางโปรง
แล้วก็ควบคุมตัวไปให้ปากคำด้วย
นายเอกภาพก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะว่าลงมือทำร้ายนายอภิชาติจริง
อ้างว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าบันดาลโทษะที่อีกฝ่ายไปผัวพันกับแฟนสาว

ที่เคยตกลงกันแล้วว่าจะไม่ทำอีก

จนกระทั่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
ทราบว่านายอภิชาติพยายามลวนลามแฟนสาว

ด้วยความแค้นก็เลยลงมือก่อเหตุดังกล่าว
หลังจากการสอบสวนตำรวจควบคุมตัวขออำนาจศาลจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อฝากขังต่อไปแล้วก็คาดว่าน่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย